และเช่นเคยครับคุณผู้ชมในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปวางแผนการลงทุนกันต่อเลยนะครับ ว่ามองภาพสัปดาห์นี้ เอายังไงดีกับการลงทุนกับพอร์ตของเรานะครับ คุณเสริมศักดิ์วงศ์สิทธิโชคครับ ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนและอีกหนึ่งท่านนะครับ คุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์ นักวางแผนการลงทุนจากครอบ

มาตลอดในช่วงที่ผ่านมานะครับพี่ ครับก็อันนี้ถือเป็นแนวทางปฏิบัติ
นะครับเพราะว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยโอ้โหถือว่าใหญ่มาก
แล้วในเรื่องของคำพูด ท่าทีเรียกว่าขยับซ้ายขยับขวา ครับ
โอ้โหอยู่เวลาอยู่ในจอทีวีเนี่ยนักลงทุนเนี่ยจะจ้องตาไม่กระพริบเลย
คือต้องถึงขั้นที่มาวิเคราะห์บทสนทนาบทบท คำพูดต่างๆว่า คำพูด ใช่ครับ
ที่พูดออกมาเนี่ยจะโยงไปเรื่องของขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ช่วงที่ ผ่านมาอ่า ครับ อ่า ใช่มี อะไรที่เปลี่ยนแปลง สิ่งที่คุณเคยพูด ตอนนี้คุณไม่พูด
หรืออะไรที่คุณไม่เคยพูด แล้วคุณกลับมาพูด ครับ
ตอนนี้ก็เลยทำให้เรียกว่าตลาด
คือโดยหลักการเนี่ยของการทำงานเนี่ย มันมีส่วนได้ส่วนเสียไง
ของคนที่อาจจะมองอัตราดอกเบี้ยจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ครับ
ฉะนั้นเนี่ยโดยหน้าที่แล้วเขาไม่อยากให้ตลาดตกใจ
เพราะว่าเวลาตลาดตกใจเนี่ยโอ้โหเราจะเห็นว่าตลาดหุ้น
ตลาดอัตราแลกเปลี่ยน ตลาดตราสารหนี้ บางทีเนี่ย ครับ ครับ

ผันผวนมาก ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมคิดว่า ครับ
ในแง่ของคนที่กำหนดนโยบายการเงินเนี่ย
เขาพยายามที่จะลดความผันผวนตรงนี้ให้มากที่สุด ครับ
โดยการที่ส่งสัญญาณออกมาให้นักลงทุนให้บรรดา ภาคเอกชนต่าง
ได้มีการปรับตัวเตรียมตัวกันก่อนนะฮะ
ซึ่งทุกเรื่องของโอกาสในการขึ้นเราคงไม่ไม่ไปพูดถึงอยู่แล้ว

ก็คือเรื่องของตัวเลขภาคภาคการจ้างงานสหรัฐ
ที่เพิ่งประกาศออกมาเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับว่า ตัวเลขภาคการจ้างงานเนี่ยจากที่นักวิเคราะห์นักทุนต่างๆ คาดการณ์ว่าจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นในประมาณแสนเก้านะฮะ แต่บวกมาจริงๆสองแสนสาม นะฮะตอกย้ำเลยนะครับ อืม โอ้โหอันนี้ ตอกย้ำ ตอกย้ำเลยว่าเศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้เนี่ย
ฟื้นจริง ฟื้นแล้วก็เรียกว่ายังมีโอกาสที่จะต่อเนื่อง
ฉะนั้นเนี่ยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนี่ค่อนข้างชัดเจน อืมนะครับ
แต่ว่าหลายคนกลัวครับ กลัวว่าขึ้นไม่เป็นไร อืม
เพราะว่าสหรัฐเนี่ยขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าเศรษฐกิจของเขาเนี่ยฟื้นและดี
แต่ที่กลัวคืออย่าขึ้นมาก อย่าขึ้นเร็ว อ่า อย่าขึ้นเร็วอย่าขึ้นมาก
เพราะว่าเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันจะส่งผลกระทบถึงเรื่องของค่าเงินเป็นหลักเลยนะครับ
เราจะสังเกตได้ชัดว่าช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ต้องดูบาทหรือเปล่า อ่าถ้าเงินบาทเนี่ยช่วงสองสัปดาห์ก่อนเราเห็นว่า
เงินบาทยังไม่เคยอ่อนค่ามาถึง สามสิบห้า บาทนะฮะแต่พอสัปดาห์ก่อนเนี่ยทะลุ สามสิบห้า บาทไปเรียบร้อย อืม
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยค่าเงินบาทอ่อน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตเรา ครับ อ่า
บางคนบอกมันก็น่าจะเกี่ยวเราก็ทำมาค้าขายปกตินะฮะ เออใช่ป่ะ
แต่เรื่องค่าเงินบาทผมว่าสำคัญนะเพราะว่าธุรกิจที่ส่งออกนำเข้าเนี่ย
มันจะต้องผูกโยงกับเรื่องค่าเงินเป็นหลักเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้เนี่ย ถูกต้อง
ค่าเงินบาทอ่อนค่านะฮะอุตสาหกรรมหรือว่าประเภทธุรกิจที่น่าจะได้ประโยชน์
ก็แน่นอนถ้าเราดูในแง่ของภาคส่งออก ของประเทศไทยเนี่ย ครับ
การส่งออกรถยนต์ โอ้โหแล้วก็ไปถึงเรื่องกลุ่มอาหาร ครับ
นี่ยังไม่ได้รวมไปถึงภาคบริการอย่างโรงแรมด้วยนะ สายการบินนะ
เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยโรงแรมเนี่ยเวลาเขาระบุราคาผ่านเว็บไซต์
ถูกต้องนะครับนักท่องเที่ยวมองมาสู่ประเทศไทย
มองมาการท่องเที่ยว จะซื้อของอตอนนี้มีร้านค้าอยู่ สี่ห้า ล้าน ครับครับ
มีร้านประเทศไทย มีร้านเวียดนาม มีร้านบังคลาเทศมีร้านจีน ครับ ครับ อ่า
ถ้าสินค้าเหมือนกันหมดนะเขาก็จะดูว่าค่าเงินของใครเนี่ย ครับ
อ่อนค่ามากสุด อ่อนค่าหมายความว่าราคาขายของร้านนั้นเนี่ยจะถูกสุด
ถ้าสมมุติว่าราคาเนี่ยถูกแล้วคุณภาพเหมือนกัน ก็คาดหวังว่าจะขายได้ในปริมาณที่สูง ขึ้น ครับครับ อืม
ที่นำเข้าสินค้าเป็นหลักนะฮะถูกต้องถูก ต้องนะครับ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยหลักๆเลยครับ
เรานำเข้าน้ำมันไง พลังงาน อืมครับ
ไม่ว่าจะหรือว่าแก๊สหุงต้ม

ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าค่าเงินบาทอ่อนไปมาก ๆนะครับ ครับ
ก็จะมีผลทำให้ราคาน้ำมัน
ราคาแก๊สหุงต้ม เนี่ยอาจจะปรับตัวสูงขึ้นครับ

ราคาน้ำมันดิบเนี่ยซื้อขายในตลาดโลกเนี่ยอยู่ลงไป ห้า

โชคดีที่ว่าแม้ว่าเงินบาทจะ ทยอยอ่อน ค่า อ่อนค่า
แต่ราคาน้ำมันลงเร็ว อ่าเพราะฉะนั้น
ช่วงนี้อาจจะได้ใช้น้ำมันถูกนะฮะ สักช่วงใช่ นะครับ
บาทยังจะอ่อนค่าต่อไปไหมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอ่อนค่าไปอีกเนี่ย ใช่ครับ
ไม่แน่ราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะต้องกลับมาปรับเพิ่มสูงขึ้นไปอีก
ถูกต้องนะครับทีนี้ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะฮะ
อย่างที่เราพูดมาเนี่ยมันส่งผลกระทบเยอะนะครับ ครับ
ถ้าเกิดปล่อยให้อเมริกาขึ้นดอกเบี้ยอยู่ฝั่งเดียวใช่ไหมฮะสุดท้ายเนี่ย
ประเภทหนึ่งที่มักจะชอบที่ที่มีผลตอบแทนสูงนะครับ มันก็จะไหลไปอยู่ ถูกต้อง
ริกากันหมด อย่างนี้ กนงเราจะไม่ทำเลยเลยนะฮะ ถูกต้องอ่าก็ต้องบอกว่าถ้าอเมริกาเนี่ย ขึ้นอัตราดอกเบี้ยปีนี้แค่สองครั้ง นะครับเราก็เชื่อกันว่าในแง่ของอัตราดอกเบี้ยในประเทศไทยเนี่ย จะยังคงเดิมได้นะ แต่ถ้าอเมริกาเนี่ยปรากฏว่าปีนี้ขึ้นสามครั้ง บางคนฟุ้งไปถึงสี่ครั้ง โครับ ครับ ครับ อืม ครับ อืม อ้อย่างนี้เนี่ยมันจะเริ่มมีผลละ เม็ดเงินเนี่ยของต่างชาติในบ้านเรา ครับ
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วตัวเงินมันไหลออกเรื่อย ๆค่าเงินก็ดีอ่อนด้วย นั่นแสดงว่าอัตราดอกเบี้ยบ้านเราคงต้องขึ้นในที่สุด ครับ อืมอืมครับนอกเหนือจากเรื่องของอัตราดอกเบี้ยทางเฟดแล้วนะครับอีก เรื่องหนึ่งที่ผมว่ากนง.ครับ ก็ต้องติดตามก็คือเรื่องของเงินเฟ้อภายในประเทศนั่นเองนะครับเพราะ ว่าเราจะเห็นได้ชัดว่าช่วงที่ผ่านมานะครับผู้ชมปลายปีที่แล้วราคาน้ำมันก็ปรับตัวขึ้นได้ดีนะครับพอ ถูกต้อง
ของสินค้าเกษตรต่างๆด้วย นะฮะพวกนี้ราคาสินค้าเกษตรปรับตัวได้ดีเพราะนั้นมันส่งผลให้ภาคเกษตรกรต่างๆมีเงินในกระเป๋ามากขึ้น ก็จะจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นทีนี้อาจจะเป็นตัวดันเงินเฟ้อขึ้นมาอีก นะฮะอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่ากนง.เออ ใช่ครับ ใช่ ใช่ก็น่าจะต้องติดตามอยู่นะฮะแล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะต้องขึ้นดอกเบี้ยจริงๆครับนิด คิดว่าสักประมาณช่วงไหนฮะจะได้เห็นครึ่งปีแรกครับ

ขอบคุณพี่นิชยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์

แล้วก็คุณมาร์คปริพันธ์ประยะอุดมทรัพย์

เขาจะประเมินว่าขึ้นไม่ขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย
ส่วนบ้านเราหลักทรัพย์บัวหลวงบอกแล้วนะครับ
ว่าอาจจะต้องไปดูประมาณสักครึ่งปีหลัง
ถ้าใครจะกู้เงินซื้อบ้านซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น

เพราะถ้าเกิดว่าขึ้นดอกเบี้ยของไทยแล้ว
แล้วไปกู้ช่วงนั้นจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
นี่แหละครับสาระดีๆที่นำมาฝากกันเป็นประจำ